คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
ลูกพี่เขามาไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็คราวนี้เราอยากคุยกับเขาต่อ นะครับก็คนคนนั้นคือ ใช่
เพราะฉายาจริงๆเขาก็เป็นซูเปอร์แมนครับ อืม ผมเลยชอบเรียกเขาเป็นซูเปอร์แมนบนกรอบสิบแปดหลาบินได้ อืม
อ่า เออเพราะว่าเขาโหเขาเป็นบุรุษเหล็กอะ คือ ซูเปอร์แมนฉายาไทยเขาเรียกบุรุษเหล็กใช่ป่ะอืม อืม
มันก็สุดยอดมากการที่ เราได้เห็นนักฟุตบอลคนหนึ่งที่แบบเล่นอย่างยาวนานแล้วก็แทบไม่มีมาตรฐานที่ตกลงเลยแม้แต่ช่วงเวลาเดียวนะอืม ใช่
แม้กระทั่งตอนเนี้ยก็ยังก็ยังถือว่าเป็นแบบต้นๆอยู่
ผมว่าทุก ทีมพร้อมอ้า แขนรับอะ อืม นะครับ อืมอืม ใช่
จริงแล้วเขาไม่ต้องเลิกเล่นด้วยเพราะจริงเขาได้ข้อเสนอจากทาง ซาอุดิ
ยังอยากได้เงินอีกเหรอ มันคงไม่ใช่แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้มองเรื่องเงินแล้ว เขามองเรื่องแบบความสุขมากกว่า ใช่
อันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าสาเหตุที่เราเล่าเรื่องของบุฟฟอน
เป็นเพราะว่าหนึ่งหนึ่งก่อนเลยก็คือว่า
พอดีผมจะต้องไปต่างประเทศก็เลยทำเป็นเทปสต็อกอัดไว้ก่อน
เผื่อว่า กลับมาอัดไม่ทัน
อย่างที่สองก็คือบุฟฟอลเลิกเล่นอย่างเป็นทางการแล้ว
ในวันที่สองสิงหาคมเราอัดกันวันที่สามสิบนะ
ผมไม่ใช้คำว่าหนึ่งในผู้สาประตูผมใช้ว่าผู้สาประตูที่ดีที่สุดตลอดกาลของโลกใบนี้

แต่ผมรู้สึกว่าบุฟฟอลเขาคงมาตรฐานได้อย่างยาวนาน อืม
ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติหรือจะเป็น
ก็คิดว่า ไม่มีใครเถียงอะ

ถ้าจะ วันดีคืนนี้ต้องมีรางวัลอะ

ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นรางวัลจารุจิบุฟฟอน

เราก็จะเล่าว่าบุฟฟอนเป็นใคร
เหมือนจุดเริ่มต้นของแต่ละหลายๆคนที่เราพูดถึง

บุฟฟอลเล่นกับทีมสุดท้ายก็คือปามา
ซึ่งเป็นหนึ่งในสโมสรที่ทำให้เขาแจ้งเกิด
แล้วมีชื่อ เสียงบน โลกฟุตบอล นะครับ อ่าฮะ อ่าฮะครับ

หลังจากที่ประสบการณ์ต่างในชีวิตเขาผ่านมาอย่างโชคโชนแล้ว

โค้ชให้ด้วยซ้ำ สอนสอนเชฟนี้ได้อีกนะครับ

บุฟฟอลค้าแข้งกับปาม่าในสองช่วงเวลา

ด้วยค่าตัวอันเป็นสถิติโลกอยู่นานมาก

น่าจะอลิซงก่อน ใช่ใช่ อลิซงก่อนแล้วเป็นเกป้าใช่ไหม อืม

ลองคิดดูเล่นๆห้าสิบสามล้านเว้ย สำหรับผู้รักษาประตูนะ อืม ใช่สมัยนั้นสมัยนั้นถ้าค่าตัวสมัยนั้นก็ประมาณ สามสิบหกจุดหก ล้าน นะครับปัจจุบันบวกเงินเฟ้อเข้าไปก็ห้าสิบสามล้าน อีกนิดนึงก็แตะเกป้าตอนมาเชลซีนะมันสิบกว่าล้านปอนด์เออสิบกว่าล้านยูโรอะไรเงี้ย นะครับ ส่วนช่วงเวลาที่สองของ อืม อืม ห้าสิบสามล้าน ใช่
บุฟฟอลกับปามาคือเป็นช่วงเวลาที่บุฟฟอลมาเล่นให้กับปามา
ตกชั้นจากเซเรอาไปเล่นให้กับเซเรบี นะครับ การกลับมา อืม
ค้าแข้งอีกครั้งหนึ่งของบุฟฟอลที่ปามาต้องบอกว่า คนที่
เป็นคีย์แมนสำคัญในการดึงบุฟฟอลกลับมาได้ก็คือคลาย
คราวส์ คนคนนี้คือเศรษฐีชาวอเมริกันซึ่งเป็นเจ้าของปาม่า โดย
เขาเพิ่งซื้อทีมในช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับในช่วงกันยายน สองพันยี่
ก็ไม่นานไม่กี่ปีเองนะครับคลาสบอกว่านับตั้งแต่วินาที
ที่เขาซื้อปาม่าสำเร็จ อืม สิ่งแรกที่เขาต้องทำและเขาอยากทำ
มากๆคือการดึงจารุจิบุฟฟอนกลับมาสู่ ปาม่า นะครับ จนกระทั่ง อืม
ในช่วงเดือนเมษายนของปีสองพันยี่สิบเอ็ด คราวส์เขาบอกว่ามีโอกาสได้พบ
กับบุฟฟอลเป็นครั้งแรกนะครับก็ไม่กี่เดือนหลังจากที่ซื้อ
ทีมสำเร็จนะครับ เขาได้พูดทีเล่นทีจริงกับบุฟฟอนว่า อือฮึ
ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะดึงคุณมาร่วมทีมปาม่าในฤดูกาล
นะครับ ในวงการฟุตบอลจะรู้จักกันดีชื่อเล่นของบุฟฟอน
คือจีจี้นะครับเขาบอกว่าจีจี้ ทั้งหัวเราะและยิ้มในสไตล์ของ
เขาแบบที่เราคุ้นเคยนั่นคือคำตอบของเขาที่เขาตอบให้
กับคราวส์นะครับ จากนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่บุฟฟอลเลือกที่
จะไม่ต่อสัญญากับปาม่า อ่า ขออภัยไม่ต่อไม่ไปต่อกับ
ยูเวนตุสใน part ที่สองนะครับหลังจากที่กลับมาจาก
เปเช โดยตอนนั้นปาม่าของคลายคราวส์ก็ติดต่อไป
ทางบุฟฟอนทันที โดยบุฟฟอนก็ยังพิจารณาอยู่ว่าจะเอา อืม
ยังไงดีกับชีวิต นะครับเลยเลือกที่จะขอพักเบรกทั้ง อืม
ตัวและหัวใจไปก่อน โดยที่ทางคราวส์ก็ปล่อยให้กับ อืม
บุฟฟอนใช้เวลาสองสัปดาห์ในการคุ้นคิด ครุ่นคิด ว่าจะอืม
ทำยังไงต่อในชีวิตแหมติดเล่นไปหน่อยครับคำนี้
เสียงยากออกเสียงยาก อะเหรอ คำนี้ผมติดเล่นบ่อยด้วย
นะครับหลังจากนั้นอีกหลังสองสัปดาห์ค่อยติดต่อกลับมานะครับ
ท้ายเมื่อสองสัปดาห์ผ่านไปนะครับ บุฟฟอนก็ พร้อมที่
จะกลับมาร่วมทีมปาม่า โดยที่บุฟฟอนบอกว่าเขาชอบ อืม
ไอเดียและความกระตือล้นของคลายคราวส์ที่เป็นเจ้าของ
คนใหม่ นะครับ อ๋ อ ดูอยากได้จริงๆ อืม ใช่ แล้วก็ตัวของปา
ตัวของบุฟฟอลเองก็มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่
อะ อยู่แล้วอยู่แล้วนี่คือทีม เกิด ทีมรัก จะกลับที่จะกลับมาที่ ปาม่าใช่ครับโดยที่ เขาบอก
ว่าเขามีความรู้สึกดีกับ ปามาโดยเฉพาะการได้กลับ
มาค้าแข้งในสนามของปาม่าที่ชื่อว่าเอ็น เอ็นนิโอตราดินี อืมดีแล้ว
พี่บอยเป็นคนพูดมีแต่คำพูดยาก ใช่ครับ บุฟฟอนในวัยสี่สิบสามปี
ตอนนั้นบอกว่าการกลับมาสู่ปาม่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นหัวใจเป็นอย่างมาก
อ่า นะครับ แล้วตัวเขาก็รู้เป็นอย่างดีว่าภารกิจที่เขาต้องทำให้กับทีมก็คือ
การพาปาม่ากลับขึ้นชั้นสู่เซเรีย แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องยากมาก อ่า
นั่นเป็นเพราะว่า ปาม่าในตอนที่เขากลับมาตอนเนี้ย
มันไม่เหมือนกับปาม่าสมัยก่อน ใช่ คือปาม่าสมัยก่อนมันคือปาม่าที่มีนักเตะระดับลิลิยงตูราม ฟาบิโอคันนาวาโร เอ่อเอน อ่ามันมันไม่ใช่ทีมใหญ่ขนาดนั้นแล้ว อืม
โกเคียซ่า ใช่ไหม หลายๆช่วงก็จะมีแบบฮวนเวรอน อ่าโกเคียซ่า อืม
มีเอ่อเอนันเครสโป ใช่ไหมนะครับ โอ้เออลืม คนนี้ไปแล้วใช่
นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยาก แล้วก็การมา ต้องเล่นในเซเรบีเนี่ย อืม
ฟุตบอลมันจะแตกต่างจากเซเรียไปอีกอีกระดับหนึ่ง
ด้วยรูปแบบการเล่นที่จะจะถึงลูกถึงคนมากขึ้น
รูปแบบของแท็กติกอาจจะไม่ไม่ได้หวือหวาแต่ว่า มีความหนักหน่วง หนักหน่วงหนัก

อีกอย่างคือตัวของบุฟฟอลเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลระดับล่างมากนัก
แม้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเขาจะเคยเล่นให้กับเฟเลบีกับยูเวนตุสในช่วงเกาโชโปลีก็ตาม
แต่ยูเวนตุสในเวลานั้นมันเต็มไปด้วย

มันก็ไม่มันก็ไม่นับเป็นซีรีบีอะ
เออมีดาวรุ่งที่กำลังขึ้นมาอย่างคาวดิโอมาคิซิโอ
มันมันคนละเวอร์ชั่นอะมัน มันไม่ได้แบบมีนักเตะ ที่เก่งระดับ อ่า
ที่จะแบกทีมกลับขึ้นมาได้เวลาอันสั้นอย่างเงี้ย อืม
เขาก็เลยรู้ว่าโอเคมันเป็นเรื่องที่ยากมากมากที่นัด
เหนื่อยสิ แล้วตัวเองเป็นโกด้วยมันก็ทำอะไรได้ไม่เยอะเหนื่อยเหนื่อยมาก
แม้ว่าการไปเล่นในเซเรบีเนี่ยมันอาจจะเป็น
มันจะเป็นสิ่งที่เขาไม่ค่อยเคยผ่านพบมาก่อนก็ตาม
แต่มันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการผจญภัยในชีวิต
เขาโอเคก็มันก็ถือเป็นการผจญภัยมันก็ไม่ได้ แย่อะไร ลุ้นไปลุ้น ไปเสี่ยงไปเสี่ยง
ก็ต้องบอกว่ามันยากนะครับเหมือนที่บอกไปก็คือ
เตะมันคนละเกรด แล้วก็ พอมาถึงปีฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง
ในรอบที่สองนะครับทั้งสิ้นสี่สิบสามเกมนะครับ
เหมือนสมัยก่อนแล้วกองหลังก็ไม่ได้แข็งแกร่ง
แล้วตัวเขาก็อายุก็ถดถอยตามสภาพ
แต่นี่คือยังเก็บได้สิบสองครั้งผมว่าก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ
เขามีความคิดที่แบบจะอยู่กับทีมต่อไปเรื่อย
เพราะว่าในช่วง ในช่วงที่ฤดูกาลที่แล้วที่ยังไม่จบนะครับ
เพียงแต่ว่าในอีกห้าเดือนต่อมาก็คือเดือนเจ็ดนะครับ
นี่ก็ต่อสัญญาไม่ดูสังขารตัวเองเลยพ่อเอ้ย
แต่ผมผมเชื่อว่าเขา เขายังเล่นต่อได้แต่ มันไม่มีเหตุผลที่แน่ชัดว่าทำไมเขาถึงเลิก เล่น เล่นต่อได้เลิก อืม
มันยังไม่มีเหตุผลที่แบบชัดเจนออกมาคือผมผมเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องของสังขารแน่
แต่เขาอาจจะแบบรู้สึกว่าอาจจะเหนื่อยล้าอะไรบางอย่างหรือเปล่าต้องการให้เวลา
มันก็สี่สิบกว่าขนาดนั้นแล้วแปลว่าต่ออีกสี่ห้าปีนี่ก็จะห้าสิบแล้วเด้อ

ซึ่งจริงๆตอนนี้เขาสี่สิบห้านะ อีกห้าปีก็ก็จะกับ ก็ได้แล้วนะอืมอืม
แต่ผมว่าเขาน่าจะแบบอยากให้เวลากับครอบครัวมากกว่า
ควรจะเป็นอย่างนั้นแล้วเพราะว่าฟุตบอล ทั้งซ้อมทั้งทุกอย่างมันอุทิศเหมือนกันนะ ใช่
คือผู้สาประตูสมัยก่อนเขาต้องใส่แขนยาว
โดยเฉพาะสมัยก่อนนะ เสื้อต้องมีมีบุที่ข้อศอกต้องใส่แขน ยาว
ก็มีคนถามบุฟฟอลในวาระที่แบบโอเคบุฟฟอลกำลังจะเลิกเล่นแล้วอะ
ก็โอเคงั้นถามซะหน่อยแล้วอยากรู้มันมันคาใจ
บุฟฟอนบอกว่า คุณไม่ต้องคิดเยอะมันไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเลย อืม
มันเป็นเพราะว่าตัวเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน
เขาแค่รู้สึกว่า ถ้าใส่เสื้อแขนสั้น รู้สึกมันสบายกว่า
มันสบายตัวกว่า มากกว่าแขนยาว เขาก็เลือกใส่แขนสั้น อืม
แค่นั้นน่ะ เหรอ แค่นั้นเอง เพียงแต่ว่าตัวเขาก็ไม่รู้ว่า
ตัวเขาเป็นไอคอนให้กับ ประตูรุ่นน้องหรือเปล่า
เพราะว่าหลังจากที่เขาใส่แขนสั้นอะ หลังจากนั้นอะ
ประตูรุ่นน้องก็ใส่แขนสั้นกัน เพียบเลย อ่า อ่าก็มีคนใส่แต่แขนสั้นทีนี้

เพราะจริงอย่างผู้สาวประตูสมัยก่อนเหมือนที่พี่ต้าบอก

ฟอนก็บอกว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนนำแฟชั่นหรือเปล่าแล้วเขาก็หัวเราะ เออ อืม
ผมว่าอาจจะนำ เพราะบุฟฟอนเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกแล้วทุกคนก็แบบอืม
อยากที่จะเดินตามรอยเขาแล้ว มัน เท่ มันเท่อะมันเท่แล้วมันเท่ ด้วย มันเท่ด้วย
นั่นแหละครับจริงๆบุฟฟอนบอกว่าเขาใส่แขนสั้นมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลย อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่มาแบบใส่ตอนดังแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วเขาเขาบอกว่า
เขาบอกเขาบอกเพิ่มเติมว่า เวลาที่ลูกฟุตบอลอะมัน โดนท่อนแขนอะ อืม อืม
มันรู้สึกว่าแบบเหมือนหนังชนหนังอะมันมันได้ feel มากกว่า อ่า
โอเคเพราะมันอันผันเสื้อมันอาจจะ เออ ไม่แต่ว่า เออเรื่องซาดิสได้ไหมวะ
อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่า ไม่ใช่แค่ไม่รู้ว่าเป็นผู้นำแฟชั่นหรือเปล่า
เนี่ยคนนึง ที่ใส่แขนสั้นตอนเป็นโกเนี่ยเพราะเพราะเพราะ เออ
จะบอกว่าเพราะบุฟฟอลนี่ไม่ใช่แต่ว่าเพราะ เพราะเห็นเฮ้ยแบบนี้แหละเท่
คือเราเรามองความเท่เลยเราไม่ได้มองอะไรเลยนะ เฮ้ยแม่งใส่เสื้อสั้นแขนสั้น อืม
แล้วก็มีถุงมือตัวถุงมือใหญ่ถุงมือโกมใหญ่นึกออกป่ะ ใช่ใช่ใช่
แม่งเท่ดีว่ะก็เลยใส่ตอนสมัยเป็นโก

ดินแดง เลยดินแดงจริงๆคือไอ้ที่ถ้าดีใจที่ยิงเสร็จแล้วสไลด์อย่าไป ทำเลยนะ เอาอย่าทำนะครับ
ถลอกยันเข่าถลอกอย่างหัวแม่เท้าอะ เออนั่นแหละครับ
เขาบอกประมาณนั้นเขาบอกประมาณว่า
เขาชอบฟีลลิ่งในการที่แบบบอลมันโดนเนื้อโดน หนังอืม
เพราะถ้ามีแขนเสื้อมันก็อาจจะมันไม่ได้ฟิลไม่ได้ฟิล
นะครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่บุฟฟอลเฉลยให้กับ
ใครหลายคนที่สงสัยมาตลอดว่าทำไมบุฟฟอลชอบใส่แขนสั้น อืม
ตลอดยี่สิบแปดปีในโลกฟุตบอลของบุฟฟอนก็ต้องบอกว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ทิ้งมรดกไว้สำคัญมาก
เหนือจากเรื่องของแขนเสื้อแขนสั้นแล้วนะครับเขายังทิ้งหลายอย่าง
เช่นแบบเรื่องของความเป็นผู้นำ ความเป็นคนที่รักษาสภาพร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยม อืม
การวางตัวต่างเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม
แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้สาประตูที่ไม่ได้ถูกตำหนิอะไรมากมาย
คือไม่มีประเด็นเลยถ้าพูดง่าย
มีนิดนึงซึ่งผมจะเล่าหลังจากนี้นะครับ
แล้วก็ด้วยการต่างๆของเขาเนี่ยมันเลยไม่แปลกว่า
หนึ่งในผู้รักษาประตูที่เวลาแฟนบอลนึกถึงอะมันก็ต้องนึกถึงบุฟฟอน อืม
สิ่งเดียวครับที่บุฟฟอนบอกว่ายอมรับและเสียใจมากที่สุด
และอาจจะเป็นเรื่องเดียวในชีวิตของบุฟฟอนที่ถูกนำไปถกเถียงมากที่สุด
เรื่องนี้หลายคนอาจจะไม่ทราบก็คือ การที่เขาหยิบข้อความ
ก็คือ มันเป็นคำคำหนึ่งที่แบบเป็นคำที่แบบเกี่ยวกับปลุกเร้าความกล้าหาญความเป็นผู้นำต่างๆ อือฮึ
เพียงแต่ว่า ด้วยความที่บุฟฟอนเป็นเด็กแล้วเขาไม่รู้ว่าความหมายของคำคำนั้นอะ
มันเป็นความหมายในแง่ลบ เขาเลยถูกตีความว่าบุฟฟอนสนับสนุนลัทธิฟาสซิสต์ อืม
ซึ่งก็ไม่แปลกก็อิตาลีอะ
ใช่ แต่บุฟฟอนบอกว่าไอ้คำนั้นนะมันแค่ถูกสลักเอาไว้บนโต๊ะเฉยๆแล้วรู้สึกว่ามันมันมัน มันช่วยกระตุ้นตัวเขาได้อะ ถูกไหม อือฮึอืม
ซึ่ง เขาก็ยอมรับว่าโอเคพอเขาไปศึกษาเพิ่มเติมเขารู้ โอเคมันเป็นสิ่งที่ มันเป็นข้อความของลัทธิฟาสซิสต์จริงๆ อ่า อื
และตัวเขา โง่เขาเบาปัญญาเองในการที่นำข้อความอันนั้นมาใช้โดยที่ไม่ได้ตึกไต่ตองให้ดี อ๋อ
แล้วก็ยอมรับว่ามันคือข้อผิดพลาด และเป็นสิ่งที่เขาก็เจ็บปวดมาจนถึงปัจจุบัน
แต่อย่างไรก็ตามบุฟฟอลบอกว่าความผิดพลาดเหล่านั้นมันก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะ

ก็มีคลิปตัวไหนอยู่บ้างที่จะต้องโดน
ใช่ต่ต้นนี่คือเป็นคริปโตน้ยที่ทิ้มแทงจิตใจของบุฟฟอล

การที่พวกเขาจะเตือนคุณครั้งแล้วครั้งเล่า
ในเรื่องที่คุณไม่รู้ว่ามันคืออะไร
แม้ว่าฟุตบอลจะทำให้คุณเป็นคนพิเศษ
แต่คุณต้องจำเอาไว้อยู่เสมอว่า
ท้ายที่สุดแล้วการเป็นนักฟุตบอลอาชีพมันก็ไม่ต่างจากอาชีพอื่น
ไม่ว่าจะเป็นบาร์เทนเดอร์หรือช่างไฟฟ้า
สิ่งที่เป็นความผิดพลาดต่างๆเหล่านี้มันจะช่วยคอยย้ำเตือนคุณ
ให้คุณรู้สึกว่าคุณยังเป็นมนุษย์อยู่ นะครับ อืม
นี่คือเราต้องคารวะเป็นเหมือนอีพีคารวะของ ปรมาจารย์ ใช่
ผู้รักษาประตูของโลกเลยแล้วกัน ครับก็ ใช่ครับ พูดง่าย

นะครับ ก็ก็เป็นอีพีหนึ่งที่ที่เราเราพูดถึง คนที่ เอกฉันท์นะ
เอกฉันท์ที่สุดเอกฉันท์ว่านี่คืออันดับหนึ่งรวมถึง นอกสนามที่บอกมันก็มีแค่เรื่อง เอา เอาข้อความของรัสเซียฟาสซิสต์มาใช้โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำเรื่องนี้เรื่อง เดียว ไม่รู้แล้วแบบ
เป็นข้อความที่แบบสลักเอาไว้แบบ บนโต๊ะในในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีมันก็โอเคมันก็อืม อืมอืม
นั่นแหละครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่บอกว่าเอกฉันทุกคนน่าจะเห็นตรงกันใน โดยเฉพาะคนดูบอลยุคยุคเรา
อืม แล้วก็เห็นมาตั้งแต่เขา เริ่มจนเนี่ยมาแขวนสตงแขวนสตั๊ดแหละ
เราก็ จะเห็นว่า เขาไม่ได้มีมลทินใดๆเลยจริงๆกับกับ การเป็น ผู้เล่นอาชีพ ครับอืม

ก็ อะคาราวะเช่นกันนะเราสองคนก็ก็ถือว่าทำ อี พี นี้เหมือนเหมือนกึ่งกึ่งทริบิวให้
ยังครับแต่ว่ามีเรื่องที่อยากจะเขียนอยู่เหมือนกันไม่รู้บอกชื่อได้ไหม

อะงั้นก็บอก อาจจะพูดถึงเรื่องของ นักเตะที่อาจจะได้ชื่อว่าเป็น
เหมือนจะเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาใช่ไหม เพราะเล่นดีแล้วก็อ่านัดนัดที่กับลิเวอร์พูลคือคือพลาดแค่
ใช่ก็ต้องปล่อยมันไป นะครับตอนตอนนี้คิดว่าแฟนสาริกาดงน่าจะคึกคืนขึ้นจากการซื้อตัวการเสริมตัวใดๆ ครับ
ใช่ใช่เพราะไม่ใช่แบบไม่ได้ไม่ได้ประกาศศักดาไม่ค่อยจะได้ว่างั้นเถอะนะฤดูกาลนี้ก็เริ่ม อ่ามันมีมีเวลา ของเขาแล้ว
พ้นพ้นเอ่อสัปดาห์ที่เราอัดอยู่เนี่ย เจอไบรตัน อืม อ๋อเออใช่เจอไบรตันนี่ว่ะโอ้โห หนักเอาจริงหนักกว่าเจอลิเวอร์พูลนะเจอไบรตันทันทีเนี่ย นะลิเวอร์พูลนี่ถือเป็นไม้เหมือไม้เมากัน ใช่ครับ
เฉยมันแพ้ทงแพ้ทางกันนะแต่ไบรตันเนี่ยแกร่งจริง ทีมบ้าอะไรยิ่งขายยิ่ง แกร่งจริง

จริงผมก็หาข้อมูลอยู่นะว่าแบบเบื้องหลังความแข็งแกร่งของไบรตันมันมาจากอะไร
พยายามหาข้อมูลอยู่ ต้องลองต้องลองดู
คือเห็นหลายหลายเขาเรียกอะไรอะหลายสมมติฐานแล้วแต่ว่า บางอันผมก็ยังไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่ อะ อืม
ผมก็มีสมมติฐานของผมอยู่แต่ก็พยายามจะหาหลายๆแง่มุมมา support

โอเค นะครับก็มาลุ้นว่าพี่บอยจะเล่าถึงมุมไหนใด
นะครับก็ ก็น่าจะเขียนจากต่างประเทศเหมือนเดิม
ถูกต้อง นะก็ ยังไงก็เหมือนเดิมครับช่วงนี้ฟุตบอลกำลังโหกำลังมันเปิดฤดูกาลมานี่ดุเดือด
ทีมผมโดนใบแดงทุกนัดเลย ล่าสุดนี่ล่าสุดจะทำลงในลงในลงในแบบเพจตัวเองว่าแบบ
อยู่แล้ว ห่วยแบบโดยโดยที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเห็นด้วยตรงกัน
แล้วปีเนี้ยยิ่งตัดสินห่วยกว่าเดิมอีก คือจังหวะที่แบบไม่ค่อยมีอะไร จริง
ก็แจกเหลืองเลย หรือจังหวะที่แบบไม่น่าแจกแดงก็อยากแจกแดง อืม อ่า
แล้วยังมีแบบกดหยุ่มหยิมที่แบบโน่นนี่กับกรรมการก็ไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อย่างผมดูเซอร์ดาเป็นหลักเนี่ยเกมที่ผมดูคืออินเตอร์กับมอนซ่า
อืม คือมอนซ่าเนี่ยจะจะเป็นทีมที่ซื้อนักเตะอินเตอร์เยอะมาก อืม
แต่ก็จะมีแบบบางช็อตที่แบบ เสียบ tackle กันนิดๆหน่อยๆอะ
กรรมการแจกเหลืองเลยแบบไม่กี่นาทีแจกเหลืองเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันมันรู้สึกว่าแบบผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นทางยูเอฟ่าได้สั่งการอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ว่าแบบเฮ้ยซีซั่นนี้แบบ ต้องการที่จะปรามนักเตะให้แบบ ซอฟต์ลงไปเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมก็นั่งดูเฟดาหลายเกมแล้วก็แบบ
กรรมการแจกเหลืองง่ายมากอ่าเออแต่อันนี้ต้องบอกว่าผมยังไม่ได้ดูอย่าง
บุนเดสลีกาว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอย่าง บุนเดสลีกาผมก็ได้ ดูแค่เกมที่ อ่าต้องอ่า
แฮร์รี่เคนไ ปยิงอะไร เขาเลย ไม่ได้เห็นจังหวะที่แบบอื มอ่าไปดูแฮร์รี่เคน
แจกใบเหลืองง่ายๆเลยไม่ค่อยเห็นอาจจะเพราะว่ากรรมการผ
เดฟซิก้าผมว่าค่อนข้างมาตรฐานที่สุดในบรรดา top
ห้า แล้วเลยแบบไม่ค่อยมีปัญหา controversial มากนัก
ก็แบบเอ๊ะ ไม่เอาใบแดงฟันไดอะอาจจะ อาจจะเข้าใจได้ เข้าใจได้
อะไรวะขนาดนั้นเลยเหรอวะ เออ เอ๊ะ วี อาร์ มีหรือเปล่านะ
คือคือลูกฟันไดผมว่าทุกคนทุกคนก็มันก็มันก็สองมุม

คือมันให้ได้ไหมให้ได้

เพราะฉะนั้นมันก็อะก็ ยกไว้ เอออย่าง แต่แม็กอลิสเตอร์นี่แบบ

กรรมการอังกฤษยิ่งปกติ
ก็คนดูบอลอังกฤษก็ เออก็

เบื่อเลย ถ้า อยากอยากแบบว่าดูบอลอังกฤษแล้วสบายใจเรื่องกรรมการมากขึ้น ให้ ลองเอามาเปรียบเทียบกับบอลไทยดู นะครับต้องทำ ไง
อ่าเราอาจจะรู้สึกว่าอ๋อก็ปกตินี่ อ๋อ
ไม่ได้ผิดแปลกอะไรเยอะ เออ เน้น
เน้นการปลอบใจตัวเองดีกว่า นะครับ
ก็จะรู้สึกสบายใจขึ้นนะจะไปเทียบผมไปเทียบบูเดสลีกาอย่างงี้จะรู้สึก

โอเคก็ฝากติดตามพวกเราเหมือนเดิมนะ
บ่ายสองโมงนะครับทุกวันเสาร์
ก็ติดตามเราตามช่องทางต่างๆของ

รวมถึง ไทยรัฐออนไลน์นะก็เป็น

เราจะเปิดให้โอกาสได้คอมเมนต์กันง่ายหน่อย

ร่วมส่ง จารุจิบุฟฟอน
ให้ กลับไปใช้ชีวิตแบบ

ก็คือเป็นตัวกลางระหว่าง
กับทางสมาคม

ทางสมาคมก็ต้องเกรงใจ ทางนักเตะโค้ช ก็ต้อง เกรงใจ อ่า ก็ต้องเกรงใจ อ่า
หวังว่าจะได้จะได้เห็น การแก้เกมมันๆของเขาในในในเอเชีย
โอเคยังไงวันนี้ก็พวกเราน่าจะเท่านี้ ลำลากันไปก่อนสวัสดีครับผม ครับ สวัสดีครับ Extra Time.
พอดแคสต์เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที